มีอะไร ไม่คาดคิดเกิดขึ้นหล่นลงมาเหมือนที่ผ่านมา
เนี่ยนะฮะแต่ว่าอันนี้น่ากลัวมากเพราะว่าเป็นรถเมล์ไฟฟ้า
แล้วก็ชนยับเลยฮะมีผู้บาดเจ็บเนี่ยสิบแปดคนภาพน่ากลัวมากเลยนะฮะ

นี่ครับคุณผู้ชมครับรถเมคันนี้นะฮะสายห้าห้าแปดครับขับมาเส้นพระรามสองนี่ขาเข้านะครับมุ่งหน้าตรงแยกบางปะแก้วครับ
แล้วก็ชนกระบะก่อนตอนแรก มาแล้วโอ้โหนี่โหคันแรกนี่กระบะนี่แบบ เสยขึ้นมาเลยนะ โอ้โห ครับ
คือเหมือนรถไม่ได้แตะเบรก ไม่มีแบบเหมือนไหลมาเลยอะ ใช่ ใช่แล้วก็ตรงนั้นนับได้เนี่ยโอ้โหหลายต่อหลายคันด้วยกันนะครับ
นี่ครับที่บอกผู้บาดเจ็บสิบแปดคนนะฮะตรงนั้นเนี่ยมีรถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับที่โดน
หลังเกิดเหตุตำรวจครับก็ไปตรวจสอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะบอกว่าอยู่หน้าปากซอยพระรามสองซอยสี่ นะครับทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องปิดการจราจรชั่วคราวนี้เป็นสภาพหลังจากที่เกิดเหตุนะ ครับ ค่ะ โอ้โหเนี่ยค่ะ
แต่ว่าทางคนขับฮะชื่อว่าคุณบุญมีจันพันธ์อายุห้าสิบเก้าปีเนี่ยนะครับเป็นรถคันที่เป็นคันต้นเหตุเนี่ยบอกว่า ขับออกมาจากป้ายรถเมล์บริเวณใกล้เคียงกับจุดที่เกิดเหตุครับก็ตรงมาเรื่อยๆตามปกติพอถึงจุดเกิดเหตุปุ๊บพยายามเบรกแล้ว แต่เขาบอกว่าเบรกไม่ทำงาน พยายามหยุดรถมันหยุดไม่ได้ฮะสุดท้ายอืมค่ะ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
คุณผู้ชมครับมีอีกท่านหนึ่งคุณวิจักรคุณวิจักรอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
เป็นคนขับรถกระบะครับที่ได้รับความเสียหายเนี่ยบอกว่ารถของตัวเอง โดนชนท้ายเป็นคันแรก
ก็คือคันที่ไปอยู่ข้างบนแบบนั้นใช่ไหมแล้วก็หลังจากนั้นก็ชนต่อกันไปอีกหลายหลายคันนะครับ
เรียงกันเป็นโดมิโน่เลยฮะนะครับโดยไม่ทราบสาเหตุจากนั้นรถก็กลายเป็นว่าสุดท้ายก็ไปอยู่ในสภาพแบบนี้นะฮะเอาไปฟังเสียงหน่อยฮะ รถเมย์ใส่ท้ายรถผมคันแรก
ครับแต่ว่าก็ถือว่ายังดีที่ไม่ได้บาดเจ็บอะไรหนักนะครับแต่ว่าเอาจริงดูประเมินด้วยสายตาเนี่ยนะฮะ
ก็เชื่อว่ารถคันที่อยู่ด้านล่างโดยเฉพาะมีมอเตอร์ไซค์ด้วยเนี่ยนะครับนี่แหละบาดเจ็บสิบแปดคนนะครับ
นำส่งโรงพยาบาลล่าสุดเนี่ยนะครับ เฟซบุ๊กไทยสมายบัสครับ
เขามีการโพสต์ชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
บอกว่าจากการตรวจสอบตัวรถบัสโดยสารพลังงานไฟฟ้าเนี่ย
ไม่พบความผิดปกติใดครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบไฟ
ระบบเบรกไม่เจอความผิดปกตินะฮะก็ทำให้ยืนยันได้ว่าสาเหตุนั้น
ไม่ได้เกิดจากความผิดปกติของตัวรถขณะเดียวกันครับ
มีการสอบสวนทางพนักงานขับรถซึ่งตัวพนักงานบอกว่า
พักผ่อนน้อยอันนี้คือเพจเขาบอกนะเดี๋ยวย้อนกลับไปบอกก่อนว่า
เพจไทยสมายบัสนะครับ ใช่พักผ่อนน้อย จากคำชี้แจงใช่ไหม
เผลอเหม่อลอยชั่วขณะครับพอรถเคลื่อนตัวไปก็คราวนี้ตกใจ
และแน่นอนเท้าแทนที่จะเหยียบเบรกก็ไปโดนคันเร่งแทน
ทำให้รถนั้นไปชนคันอื่นทางบริษัทก็ต้องดำเนินการลงโทษนะครับ
ตามมาตรการขั้นสูงสุดแล้วก็จะรับผิดชอบในส่วนของค่าเสียหาย
ดูแลผู้บาดเจ็บทุกคนอย่างเต็มที่นะครับเนี่ย
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็โอ้โห ดูสภาพ
อันนี้อีกคันนึงนะแต่คันที่โดนชนคันแรกคือคันสีออกส้มๆอะนะใช่ไหมสี
มันต้องมีความเร็วที่เพิ่มขึ้นมันถึงได้ดันรถ
ไอ้กระบะคันแรกที่ถึงดันถึงขั้นมันสูงขึ้นมาแบบนั้นเลยนะคะ
แล้วก็ไปชนคันอื่นด้วยก็บาดเจ็บสิบแปดคนนะคะสำหรับเหตุ